เรื่องราวต่อไปนี้ให้ดีหนุ่มใหญ่คนนึงเขาถูกเมียทิ้ง
ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนข้างห้องเขาเป็นผัวเมียกันปรึกษาปรับทุกข์กันไป
ฝ่ายเพื่อนบ้านที่เป็นผัวเมียกันเขาบอกว่าโอ๊ยเมียไม่ดีก็เดี๋ยวหาใหม่แล้วกัน
หนุ่มคนนี้ยั้วคุณผู้ชมหาว่าเมียเขาไม่ดี
เอาไม้ตีพริกไปตีหัวเมียเพื่อนบ้าน
ฝ่ายผัวปกป้องเมียเอามีดแทงสวนกลับไปตายเลยครับ
เหตุการณ์มันเกิดสี่ทุ่มเมื่อคืนครับที่ห้องเช่าที่มันอยู่ติดกัน
อยู่ในซอยร่วมใจหมู่สี่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดร
มีศพนายทัศนาวัลชูพรมวงอายุสี่สิบสองปีนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
สภาพศพเนี่ยสวมเสื้อยืดสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีแดง
มีบาดแผลถูกแทงสามแผลที่ใต้ราวนมลิ้นปี่แล้วก็เหนือราวนมขวา
ใกล้กันไปพบสักกระเบือหรือว่าไม้ตีพริกยาวหนึ่งฟุตวางอยู่
แล้วก็มีดปลายแหลมยาวหกนิ้วเปื้อนเลือดแล้วก็ขวดเบียร์วางอยู่
มีเสือด้วยนะที่หน้าห้องเช่า
ส่วนคนก่อเหตุคือนายมนูลอายุสี่สิบห้าปีก็เป็นเพื่อนข้างห้องนี่แหละฮะ
ไม่ได้หนีนะยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
นางอุทิศอายุห้าสิบสี่ปีเมียของผู้ก่อเหตุเขาบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเมาทุกวันทำให้เมียเขาเนี่ยเอือมระอาหอบเสื้อผ้าหนีไป
ผู้เสียชีวิตแค้นมากนำเครื่องสำอางของเมียออกมาเผาทุบทำลายที่หน้าห้องเช่า
แล้วก็ไปนั่งปรับทุกข์กับเขาสองคนอยู่ที่หน้าบ้าน
นะสามีตนก็ปลอบว่าโอ๊ยถ้าเมียไม่ดีก็หาใหม่แล้วกัน
เท่านั้นแหละเรื่องราวก็เป็นอย่างที่เกิดขึ้นนี่แหละฮะ
คือหวังจะปลอบใจเออแต่กลายเป็นว่าเขาโมโหขึ้นมา
ไปว่าเมียเขาซะ เออไปฟังเสียงภรรยาของผู้ต้องหา
ก็กินเบียร์ของเราซุมือ แกถือไม้มาสิมาตีผู้นั่งกินเบียร์อยู่นี้ เราเลิกงานมาเราก็กินเบียร์ของเรา เออ
ซุมือ บัดนี้ก็เลยบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดบัดนี้พ่อจะบอกว่าบ่เฮ็ดดอกแกสิตีเมียตีเมียผู้นี้ผู้นี้ก็เลยว่า อ่า
อย่าเฮ็ดเมียกูอย่าเฮ็ดเมียอ้ายมันบ่ฟังบ่ฟังแล้วมันสิตีเล่าเราก็เลยแล่นไปเอา
มีดมาป้องกันตัว มันเลยฟาดเล่า ฟาดปุ๊บเล่ากับสวนขึ้นจังสี่นะ เออก็อุตส่าห์ปอบอะเนอะนะฮะส่วนนายมนูนนะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็บอกว่าก็ช่วงค่ำก็ซื้อเบียร์มานั่งกินอยู่หน้าห้อง
ภรรยานี่แหละแล้วก็มีลูกเลี้ยงด้วย
พอลูกเลี้ยงขี่รถกลับไปผู้เสียชีวิตก็ออกมา
ข้างนอกมาบ่นว่าเมียหนีหายไปตนเองก็พยายามปลอบ
แต่กลับทำให้ผู้เสียชีวิตไม่พอใจหาว่าเมียเขาไม่ดี
เดินกลับไปหยิบไม้ตีพริกในห้องเดินปรีมาตีหัวเมียหนึ่งครั้ง
ตัวเองก็ทนไม่ไหวก็ไปช่วยเมียถูกฟาดด้วย
แล้วก็หยิบมีดในครัวออกมาแทงสวนไป
จนผู้ก่อเหตุนั้นเสียชีวิตนะฮะตำรวจก็เลยต้อง
แจ้งข้อหานะฮะฆ่าผู้อื่นนั่นเองนะครับ